สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ต้องไปชี้นำว่าจะต้องแก้อะไรกันยังไง ผมเชื่อว่าทุกปัญหานี้มีทางออกอยู่แล้วล่ะ ถ้าหากทุกคนจริงใจและมาช่วยกันคิดช่วยกันทำในสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ ผู้ชุมนุมก็มีหลายหลายกลุ่มนะครับ ก็มีความคิดที่หลากหลาย นะครับ เราไปฟังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ แต่ที่ทั้งหมดที่ทำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชุมนุมนะฮะเรามองที่หลักการว่าอยากจะให้
แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้อย่างถูกต้องนะครับถูกต้องคือไม่มีไม่มาตกตอนหลังเช่นเราดำเนินการไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดตอนหลังมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าที่เราทำมาทั้งหมดมันผิดหมดเลยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งเสียเปล่าไปครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ การตั้งสสรเนี่ยทำได้หรือไม่

ขอยื่นญัตติเข้าไปในสภาให้มีการพิจารณากันนะคะว่าจะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ยชี้ว่าตกลงการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยสามารถทำได้ไหมเรียนพูดภาษาชาวบ้านนะคะเดี๋ยวนักกฎหมายเขาจะพูดกันเองภาษานักกฎหมายนะคะทีนี้ในส่วนนี้เองเนี่ยคืออาจจะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปในสภาก็ได้ค่ะเพราะว่าเอางี้นะคะคือเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ การมีสสรแบบ
หรือว่าการแก้ไขแบบไม่ต้องเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยยังไงก็แพ้ค่ะอันนี้พูดได้เลยตั้งแต่ก่อนเปิดสภา แต่การเพิ่มกลไกนี้เข้าไปอาจจะนะคะถูกมองได้ว่าเข้าไปเหมือนกับไป ไปถ่วงเวลาเข้าไปเพื่อเพิ่มอุปสรรคเข้าไปเพื่อทำให้เห็นความไม่จริงใจของทางฝั่งรัฐบาลและสวได้หรือไม่อันนี้ขอตั้งเป็นคำถามก่อนแต่คำอธิบายของคนที่ตั้งขึ้นมามีนะคะคือถ้าสสพลังประชารัฐบางส่วนกับสวไม่เข้าชื่อกันก็คาด
เกี่ยวกับรัฐธรรมนูลคือเป็นพลังประชารัฐด้วยนะคะเป็นคนที่อยู่ในกรรมาธิการก่อนรับหลักการด้วย
เป็นคนที่ลงชื่อส่วนหนึ่งของพลังประชารัฐร่วมกับสวเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คำถามคืออธิบายอธิบายยังไงให้มันฟังดูดีเพราะคนบางส่วนมองว่ายื่นเข้าไปก็ไปขัดเขา
ไม่จริงใจอยากจะให้มันช้าไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูลเชิญค่ะ
เอาโดยย่อนะครับก็เนื่องจากว่ามีสว หลายท่านเนี่ย
มันเหมือนกับสภาไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะทำสิ่งนี้
คือเราแก้รายมาตราได้แก้เป็นเรื่องได้แต่
ยกเลิกร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยทำไม่ได้นะครับก็มีความคิดนี้ขึ้นมา
ก็เป็นที่มาว่าเขาก็ไม่อยากจะโหวตกันไม่อยากจะลงมติรับหลักการ
ด้วยเงื่อนไขนี้อืมเราก็มีการคุยกันว่าก็โอเค
ก็ถ้าไม่เราอยากให้เขาลงมติอยากให้สวเห็นชอบรับหลักการ
ค่ะก็เลยคุยว่านั้นก็ส่งเรื่องนี้ไปให้สารมนุนตีความแล้วกัน
จะได้จบ เขาได้สบายใจ ค่ะ พอใจมีความสบายใจที่จะลงมติรับหลักการ
ความกังวลแรกเลยเนี่ยมาจากตกลงคือเนื่องจากเห็นสองชื่อคู่กันคืออาจารย์
ภัยบูลนิติตะวันกับสวสมชายแสวงการตกลงความกังวลนี้มาจากฝากไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสวนะเพราะอย่างเราไม่กังวลอยู่แล้ว
เพราะเราเนี่ยเราอย่างฝั่งสอสอเราไม่ควรเสนอร่างเอง
ใช่ดิฉันก็เลยงงว่าทำไมพลังประชารัฐถึงไป เพียงแต่วันนี้เราก็ให้ความร่วมมือเขาไง
เพราะเราอยากให้เขาโหวตให้เรา เราก็ต้องเอาใจเขาบ้างใช่ไหมครับ
เขา ขอก็ เออ นี่ การเมือง เออเขาขอแล้วให้ความร่วมมือเขา
เพราะอยากให้เขาโหวตให้เราเราจะแข็งเอาแต่ใจเราไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นความกังวลมาจากฝั่งสวนะคะส่วนหนึ่ง
และส่วนที่สองนี่ผมอยากให้เปรียบเทียบนี้มันไม่ใช่การยื้อเวลา
เพราะเรื่องนี้มันต้องเกิดอยู่แล้วถึงวันนี้ไม่ยื่น
และกระบวนการที่เราทำเนี่ยไม่ได้ทำให้การร่างรัฐธรรมนูญไอ้การพิจารณาเนี่ยมันช้าลงนะครับ

ก็ดำเนินการไปว่าไปไม่ได้มีการทำให้กระบวนการนี้ช้าลงนะครับ
แต่จะทำให้กระบวนการนี้สำเร็จด้วยเพราะสวเขาจะลงมติให้

คือเดี๋ยวนะคะถ้าเรียนเพิ่มเติมนิดเดียว
คือถ้าสมมุติไม่ได้เข้าชื่อกันแล้วไปยื่นให้ให้ประธานสภาแล้วเอาเข้าสภาเนี่ย

คือคนที่จะไปยื่นคือเป็นหนึ่งในรายชื่อที่รวม
ก็จะมีวิธีอย่างที่เขาจะไปร้องสารมนุนได้อยู่ดี

จะมีสวไปยื่นอยู่ดีถ้าไม่ลงชื่อให้เขาอย่างนี้หรอ
ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ
เหมือนกับคุณจอมขวัญจะไปซื้อที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง

สาม จอมขวัญอยากซื้อแล้วรู้ว่าจะซื้อแน่นอนแล้ว

ต้องตรวจสอบความถูกต้องใช่ไหมว่านศสามเนี่ยถูกกฎหมายไหม
อันนี้ผมจะลงมติรับหลักการแล้ว

ผมอยากรู้ที่ทำเนี่ยมันถูกกฎหมายไหม

ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการยื้อเวลาหรือเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดอะไรเลย
เดี๋ยวขออีกนิดนึงคือถ้าสมมุติเป็นเป็นสวที่เป็นผู้กังวลขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คือกังวลตอนที่เพิ่งจะมีกรรมธิการก่อนรับร่างหรือกังวลตั้งแต่ก่อน
ฟังมานานแล้วครับตั้งแต่ตอนอภิปรายตอนเขาพูดมีประเด็นนี้มานาน
ไม่ได้เพิ่งอยู่ในช่วงสามสิบวันนี้นะคะ
แล้วก็มีพูดถึงแต่ว่าในตอนอภิปรายวันวันแรก ที่รับหลักการเขาก็คุยกันเรื่องนี้อยู่ เป็นประเด็นใหญ่ของ เขา ยี่สิบสามยี่สิบสี่ กันยา อ๋อโอ้ ค่ะอะมาที่คุณยิ่งชีพค่ะ ร่างยังเข้าใจถูกไหมว่าร่างความหวังของประชาชนซึ่งมาในนามไอลอเนี่ย ครับ

ไม่ไม่แน่ใจผมไม่ทราบนะครับ อ่าร่างของเราเนี่ยเรา
เสนอให้ยกเลิกสวที่มีที่มาจากการแต่งตั้งของคสชสองร้อยห้าสิบคนนะครับแต่สวเนี่ยจะมีอำนาจในการตัดสินว่าจะรับร่างของเราหรือเปล่านะครับ

ถ้าเขาไม่อยากจะรับร่างที่จะไปไล่เขาออกจากตำแหน่ง

แต่ว่าการรับหรือไม่รับเขาก็ต้องให้เหตุผลด้วย

เพื่อจะคงสถานะของตัวเองไว้นะครับ
ก็ต้องอยากให้ให้เหตุผลในเนื้อหาด้วยครับ
ซึ่งการเข้าชื่อกันแบบนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผล

อันนี้เขาก็กำลังยืมมือสารรัฐมนูลนะครับ

ก็มีที่มาจากการคัดเลือกของสวชุดนี้
แล้วก็ไม่ที่มาจากระบอบของคอสชอีกนะครับ

เพื่อจะหยุดยั้งร่างที่จะบอกให้สัญหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบใหม่อีกเหมือนกันนะครับ

ก็ต้องขอบคุณคุณจอมขวัญที่ที่ปริ้นมาเผื่อ
คือผมผม เพิ่งอ่านผมเพิ่งอ่านอันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับ ฉันมาจากข่าว อ่า
แล้วก็ตอนแรกที่เห็นข่าวว่ามีการยื่นอันนี้ก็ไม่ไม่เข้าใจว่ายื่นอะไรแล้วก็ยื่นทำไม

แล้วก็คิดว่าก็เป็นกระบวนการของทางสสว.
ถ้าเขาอยากยื่นแล้วสภาอยากยื่น
ก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะครับ
ร่างของเราก็ได้ยื่นเข้าไปแล้วแล้วมันก็จะพิจารณาไปตามกระบวนการวันที่สิบเจ็ด สิบแปดอย่างที่คุณชัยวุฒิว่า
ส่วนกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาไปนะครับ
ทีนี้ผมก็ติดใจนิดหน่อยก็คือว่า ร่างรัฐมนูลทั้ง
ฉบับที่พรรคพลังประชารัฐเสนอพรรคเพื่อไทยเสนอแล้วก็ฉบับที่ภาคประชาชนช่วยกันเสนอเนี่ยนะครับ
แก้ไขมาตราสองห้าหกเพื่อเปิดทางให้มีการตั้งสสรนะครับ

ถ้าหากว่าร่างนี้ฉบับใดฉบับหนึ่งเนี่ยหรือผสมกันแล้วเนี่ย
มันผ่านการพิจารณาเพื่อตั้งสสรได้จริง
ก่อนจะตั้งสอสรได้พอมันผ่านการพิจารณาของสภามันต้องทำประชามติอยู่แล้ว
ถูกไหมครับก่อนที่จะไปตั้งสอสรได้ก่อนที่การแก้ไขนี้จะมีผล
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครเห็นว่า รัฐธรรมนูญหกสิบนั้นผ่านประชามติมาจึงมีความชอบธรรมสูง
แล้วการจะแก้ไขเพื่อเปิดทางให้ร่างใหม่ต้องมีประชามติอีกครั้ง
มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับยังไงซะมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
คือก็รัฐมนูลหกสิบเนี่ยล็อกไว้เองว่าถ้าจะไปทางนี้ต้องมีประชามติอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากังวลอะไรกันมากมาย
คุณยิ่งชีพกำลังจะบอกว่าคือไม่ต้องไปยื่นก็ได้เพราะยังไงประชามติมันเกิดอยู่แล้ว
คือไม่ต้องไปสารธรรมนูลเพราะว่าประชามติจากประชาชนจะเกิดขึ้นในขั้นตอนปกติที่
รัฐธรรมนูญหกสิบกำหนดไว้อยู่แล้วที่ฉันสรุปถูกนะคะ อ่า ถูกต้องครับ

ก็นั่นคือคิดตรงกับสอสอแล้วครับที่เรายื่น
เอาแล้วไป ไปลงให้ เขาทำไมล่ะคะ ก็เราก็เราก็คิดอยู่แล้วไงว่าก็คือเพราะในกระบวนการมันต้องมีการประชามติ
ซึ่งถ้าประชาชนส่วนใหญ่ เขาเห็นชอบกับรัฐมนตรีหกสิบเขาไม่อยากให้แก้
เขาก็อาจจะคว่ำตอนประชามติก็ได้ประชามติไม่ผ่านใช่ไหม
เราก็ไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญกันซึ่งอันนั้นก็แฟร์มาก
ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
แต่วันนี้ผมบอกแล้วไงว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ของสสวเขาคุยกัน
เพื่อหาทางออกให้ประเทศนะครับก็อย่าไปคิดอะไรมาก
มันก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่ที่เนี่ยบอกก็ปล่อยไปเป็นเรื่องของสภา

ถ้าจะบอกว่าอย่างคุณชัยวุฒิหรือว่าสสพลังประชารัฐเอง
จะเห็นด้วยกับการยื่นร่างนี้ให้สารมนุนตีความก็คงจะแปลกอยู่
เพราะว่าสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเองก็เป็นคนยื่นร่างรัฐมนูลแก้ไขเข้าไปเอง
แล้วจะไปยื่นให้สารมนตรีความว่าตัวเองไม่มีอำนาจเสนอ
นี่ก็คงแปลกมากนะครับแต่ว่าถ้าอธิบายว่าโอเคเป็นเกมต่อรองของสสสว

ผมพูดให้เข้าใจง่ายเหมือนเราจะไปซื้อที่ดิน
แล้วเราเห็นเอกสารสิทธิ์ไหมเราอยากซื้อมากเลย
แต่เราอยากแค่อยากรู้ว่าเอกสารสิทธิ์นสสามตัวนี้มันถูกกฎหมายไหม
เราก็ให้คนเขาตรวจสอบให้คนที่มีอำนาจเนี่ยเขาดีว่าเนี่ย

แค่นั้นเองก็ทำเหมือนกันแล้วก็อยากให้ดูว่ารัฐมนูลที่เราจะแก้เนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมมันถูกต้องไหมแค่นี้
ตีความเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมคะสำหรับนักกฎหมาย
ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าสารรัฐมนูลเขาเป็นผู้เล่นเท่านั้น
ในที่นี้เขาเป็นผู้เล่นในเกมการแก้ไขรัฐมนูลด้วย
เพราะว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นการถอดถอนเขาออกจากตำแหน่ง
แล้วก็เป็น เขาก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ก็แล้วแต่ครับถ้าจะยื่นไปก็เรียกว่าแรงกดดันก็จะไปตกอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญเอง
ว่าถ้าหากเขาเห็นว่าไม่สามารถเสนอเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับได้
แล้วแล้วเขาจะตอบคำถามสังคมอย่างไร
แล้วถ้าวันหนึ่งต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใครจะมีอำนาจนั้น
เขาคงตอบให้ให้บอกว่าเสนอแบบนี้ไม่ได้เนี่ยอันนี้พูดยากมาก

เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักสักครู่
คุณผู้ชมคะที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะมีเข้าทั้งหมดเจ็ดร่างด้วยกันนะคะ
แต่ที่เราพูดถึงว่าสามที่สสแล้วก็สวเนี่ยไปเข้าชื่อกันเพื่อเสนอเป็นยติให้ตรวจสอบเนี่ยนะคะ
คือ๓ที่ว่านี้มันพูดถึงการแก้ไขรัฐมนุนโดยมีสอสรคือ๒๕๖
คือช่องทางการนำไปสู่การแก้ไขรัฐมนูลคือการร่างรัฐมนูลใหม่นะคะ
แต่ว่าปลีกย่อยอื่นมันเป็นลักษณะของการแก้รายมาตราเราก็เลยพูดถึงแค่สามฉบับที่ว่านี้
ฉบับคือหนึ่งในนามไอลอร์ซึ่งเป็นการเข้าชื่อของประชาชนแสนกว่าคนนะคะ
แล้วก็ในนามของรัฐบาลก็ยื่นไปแล้วก็ในนามของฝ่ายค้านก็ยื่นไป
ก็คือครบทุกคนโดนหมดค่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เรียนขอกลับมาเริ่มที่ไอลอว์ในฐานะที่เป็นรายชื่อของประชาชนเข้าร่วมกันนะคะ
ถ้าไปดูร่างไอลอเอาตรงนะคะคุณผู้ชม ได้มือยกสนับสนุนลำบากมาก
เพราะว่าแตะเรื่องเปราะบางแทบทุกเรื่องเลยค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาเริ่มที่คุณยิ่งชีพค่ะ
คุณยิ่งชีพค่ะ สิ่งที่คุณเสนอเนี่ยมัน สุดเนาะ ครับ
ขอขมวดให้ฟัง คร่าวๆสำหรับใครที่ไม่ได้อ่านของไอลอว์ โอเค

ข้อเสนอของเรานะครับก็คือการรื้อถอนระบอบอำนาจของคอสช.
ออกจากรัฐธรรมนูญ หกสิบ สร้างหนทางเพื่อกลับสู่ประชาธิปไตย
และเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่หมดทั้งฉบับนะครับ

อันดับแรกเนี่ยการรื้อถอนอำนาจคสชเนี่ยก็เช่นยกเลิกสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ยกเลิกช่องทางที่มาของนายกคนนอกหรือว่าช่องทางที่จะเปิดให้มีนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเลยก็ได้นะครับ
ยกเลิก กรรมการในองค์กรอิสระที่นั่งอยู่กกตปปช กสม.
ซึ่งเหล่านี้คัดเลือกมาโดยสวสองร้อยห้าสิบคนหรือว่าสนชชุดที่แล้วนะครับ
รวมทั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
แล้วก็เปิดให้มีการสรรหาชุดใหม่ตามกระบวนการแบบใหม่
ยกกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ มาก่อนนะครับ
สวเนี่ยพอยกเลิกแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสวเลือกตั้งเหมือนสวปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถลื้อถอนอำนาจของคอสชเหล่านี้เนี่ยออกจากรัฐธรรมนูญได้แล้วนะครับ
ก็ ค่อยมาเลือกตั้งสวกัน
ค่อยๆมาสรรหาองค์กรอิสระใหม่ด้วยกันตาม
ตามกระบวนการชั่วคราวเป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณสักปีสองปีนะครับ

เพื่อร่างรัฐมนูญฉบับใหม่
โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้แบบใหม่ตามช่องทางต่าง
เมื่อสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ย
ก็เอาให้สภาลงมติอีกทีว่าจะเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม

ถ้าสภาไม่เอาก็นำไปสู่การทำประชามติว่าจะเอารัฐมนูลฉบับใหม่ไหม

ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันผ่านแล้วมันเดินหน้าได้จริงนะ
ก็คงต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย สามสี่ ปีนะครับ
กว่าเราจะค่อยลื้อถอนระบบอำนาจที่มันผิดปกติ

แล้วค่อยสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พอจะเป็นฉันทามติที่อยู่ร่วมกันได้
โดยมีตัวแทนทุกฝ่ายมาจากการเลือกตั้ง
โดยมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นและให้คนมีส่วนร่วมได้ระหว่างการจัดทำครับ
แล้วก็ทราบว่า กว่าจะไปถึงวันนั้นเนี่ย
ก็คงมีหลายคนที่ต้องสูญเสียอำนาจระหว่างทาง
แล้วระหว่างนี้ก่อนที่จะไปถึงก้าวแรก
คือคิดว่าจะได้เสียงสวโหวตรับร่างคุณไหม
คือ ก็ตามที่คุณชัยวุฒิว่า

ถ้าสสก็ต้องไปลงชื่อร่วมกับสวบางอย่าง

คือเราเป็นประชาชนที่เราไม่สามารถไปต่อรองได้ว่า
สวผมเสนอแบบนี้แล้วคุณต้องให้อะไรผมบ้าง

ดังนั้นเนี่ยในจังหวะที่เราเสนอร่างนี้เนี่ย
อะไรที่มันกำลังเป็นประเด็นข้อถกเถียงของสังคม

อะไรที่พอคุยแล้วคนมันเห็นด้วยกันเนี่ย

ทุกคนเห็นด้วยกันว่าไม่เอายกเลิกเลยนะครับ
ถ้าจะไปบอกว่า ลดแค่อำนาจ
หรือว่าลดแค่เวลาในการอยู่บ้างได้ไหม

คนรู้สึกว่าเท่าที่คุยมายังไม่พอใจ

มันก็เป็นอำนาจของสสวสสและสวที่จะพิจารณาว่า

เขาก็มีหน้าที่เองที่จะต้องให้เหตุผล
ว่าที่ไม่รับหลักการเหล่านี้เป็นเพราะอะไร
มาทางทางคุณชัยวุฒิบ้างค่ะ
คือเท่าที่คุยกันในกรรมธิการก่อนรับร่างเนี่ยนะคะเอ่อก่อนรับหลักการเนี่ยนะคะ
คือคิดว่า ร่างประชาชนเนี่ยสว มือจะถึงแปดสิบสี่ไหมคะ
คือร่างของไอลอนี่ผมก็ประเมินไม่ได้นะครับ

เพราะมันก็มีหลายประเด็นที่ตรงกับเรา
เช่น ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตั้งสสรเนี่ย
ก็ตรงกับของของสอสอทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
รายละเอียดจะต่างกันบ้างแต่ว่าในหลักการเหมือนกัน
บางเรื่องผมว่าที่พอมีหลายเรื่อง

คืออาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้บางคนไม่ชอบเรื่องนั้น
มันก็เหมือนเขียนมาเพื่อไม่ให้ไม่ให้ผ่านอะ

คือบางเรื่องมันมันผมดูแล้วมันโอกาสผ่านมันยาก

แต่โดยหลักเนื้อใหญ่ถ้าที่ที่น้องพูดเนี่ย
เรื่องก่อนให้ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ผมว่าอันนี้หลักการเดียวกับของของเรานะฮะ

เลือกเลือกเห็นชอบเฉพาะข้อที่สิบเอ็ดได้ไหม
อีกหนึ่งถึงสิบไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยผมยังไม่รู้เขาจะทำยังไงนะ ค่ะ

มันไม่น่าจะผ่านเพราะมันมีบางเรื่องที่เราไม่เห็นด้วย
ก็เป็นความหนักใจทางเทคนิคนะครับประมาณนั้น
คืออย่างเราจะเห็นว่าสสพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาเสนอรายมาตราแล้วเขาเสนอแยกเป็นสี่ร่าง
มันอาจจะผ่านบางร่างไม่ผ่านบางร่างได้แต่ว่า พอเป็นประชาชนเข้าชื่อกันเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้
ถ้าหากว่าผมจะแยกเป็นสิบร่างสิบข้อเนี่ยผมต้องเข้าชื่อร่างละห้าหมื่นรวมแล้วห้าแสนเอกสารกระดาษเป็นล้านใบนะครับ
ก็ดังนั้นเราก็เลยต้องรวบว่าข้อเสนอทั้งหมดมีแบบนี้แล้วเสนอครั้งเดียวนะครับทีนี้เนี่ย กระบวนการในรัฐสภาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้เนี่ยก็คือพิจารณาวาระที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ
วาระที่หนึ่งคือขั้นรับหลักการ เมื่อผ่านขั้นรับหลักการแล้วเนี่ยจะต้องเข้าสู่วาระที่สองและสาม
เนี่ยก็จะตั้งกรรมาธิการเข้ามาพิจารณาในรายละเอียดที ละมาตรากับแกแต่ตอและหรือจะใช้คำว่าอะไรเหมาะสมนะครับ ค่ะ
พูดเพื่อฝั่งรัฐบาลด้วยเพื่อไม่ให้คนโกรธจนเกินไป
เพื่อไม่ให้กระแสสังคมบนท้องถนนเนี่ย
เขารู้สึกว่ารัฐบาลไม่ยอมถอยสักก้าวหนึ่งเลยเนี่ย
ผมก็คิดว่าทางที่ดีก็ควรจะต้องรับไปก่อน

ประชาชนที่เสนอมาอีกแสนกว่าคนเนี่ย

ก็ไปก็ไปใช้ตรงวาระสองดีกว่าใช่ไหม

ลังเนี่ยผมยุ่งอะไรไม่ได้เลยครับอ่าค่ะ

ก็คือว่า หลังวันที่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็จะมีการ
ให้มีการตั้งสอสรเพื่อมาย่างรัฐมนุนฉบับใหม่
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นที่เราคาดหวังนะครับ
เราอยากเล่นที่มุ่งที่เรื่องเดียวไปก่อนนะครับ

เนื่องจากเป็นคนในเนี่ยนะคะคำว่าคนในคือในสภาเนี่ยนะคะ
แล้วก็อยู่ในกรรมธิการก่อนรับหลักการด้วย
ถามแบบนี้ตรงไปตรงมาคือยังไงสามร่างหลักที่ต่อให้มีการเตรียมจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามร่างเนี้ยควรเข้าถูกไหมฮะ ควรรับหลักการถูกไหมคือต้องผ่านเข้าไปให้ หมดถูกไหม สามไม่ไม่เอาหลักหลักการที่เห็นด้วยที่สสร่วมรัฐบาลนะฝ่าย ค้านเห็นด้วยซึ่งผมคิดว่าสวบางส่วนเห็นด้วยก็คือ ค่ะ

ผมว่าเราพยายามพูดคุยกันให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
แต่ทั้งสามทั้งสามร่างหลักเนี้ยยังไงต้องเข้าถูกไหม

ไม่งั้นมันจะไม่ลดไม่ไม่ลดบรรยากาศอะไรข้างนอกเลยนะ
การประชุมเนี่ยจะต้องเกิดสิ่งนี้นะฮะแต่คำว่ารับหลักการไอลอหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้
เพราะว่าไอลอมันมีสิบกว่าข้อซึ่งบางข้อเนี่ยเราไม่เห็นด้วย
นี่เราไม่รู้ว่ารับหลักการแยกได้ไหมแยกเป็นบางเรื่องได้ไหมนี่ผมยังไม่รู้
ต้องดูวันประชุมว่าเขาจะลงมติกันอย่างไรนะครับ

มันมี ยกตัวอย่างมัน บางเรื่องมันเ ดี๋ยว ดูอีกทีแล้วกันฮะแต่ เอาหลักการให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่าผมก็ไม่ทราบข้อบังคับเขาทำอย่างไรอ๋อ อะเอางี้แต่เดี๋ยว
เป้าหมายตรงกัน เพราะเนี่ยเป้าหมายจริงๆของของไอลอก็คือให้มีสสรยกร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ครับอืม
ทุกคนคิดเหมือนกันหมดตอนนี้อันนี้เดินหน้าไปอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ส่วนไอ้ดีเทว่าจะไปตัดเรื่องนู้นเปลี่ยนเรื่องนี้ก็
ผมว่ารอให้สสรเขามาทำก็ได้ไม่ต้องรีบใจเย็น
ทีนี้มันต่างกันนิดหน่อยก็คือว่าถ้าหากว่าเราตั้งสสรโดยที่กระบวนการทั้งหมดยังเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือว่าคุณประยุทธ์ยังเป็นนายกคุณประวิตรยังเป็นรองนายกสวสองร้อยห้าสิบคนยังอยู่นะครับ
องค์กรตรวจสอบรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกกตปปชศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังมาจากรัฐบาลนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจึงร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลือกตั้งสสรก็เลือกตั้งด้วยกกตชุดนี้นะครับ
แล้วสสรไปทำงานเนี่ยก็ทำงานไปภายใต้บรรยากาศที่คุณประยุทธ์และองคาพยพทั้งหมดเนี่ย
ยังคงครอบครองอำนาจทั้งหมดอยู่นะครับ
ประชาชนจะแน่ใจไหมว่าถ้าออกมาประท้วงว่าสสรควรจะเขียนเรื่องนี้ด้วย
แล้วจะไม่ถูกจับดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกด้วยวิธีการแบบที่คสช.ทำมาตลอด หกเจ็ด ปีเนี่ยนะครับ
บรรยากาศมันยังไม่เปิดอะอย่างนี้นะครับ
อันนี้ต้องแยกกันนะคือคุณกำลังมีปัญหาระหว่างคำว่าที่มาความชอบส่วนตัว
ไม่ชอบคอสชมาแบบนี้ผมไม่ชอบ กับ อำนาจหน้าที่หรือความดีของเขา
เช่นเขาอาจจะทำงานตรงถูกต้องก็ได้แต่คุณบอกคุณไม่ชอบมาไม่ถูกต้อง

เพราะฉะนั้นผมมองว่าองค์กรตอนนี้ด้วยอำนาจหน้าที่ด้วยกฎหมายที่มีเนี่ย
เขาทำหน้าที่นี้ได้นะฮะทำได้แน่นอน
การที่คุณไปยกเลิกเขาจะสร้างปัญหามากกว่าเพราะมันต้องมีกระบวนการในการไปหาคนเหล่านี้มาใหม่อีก
และใช้เวลาไม่รู้กี่เดือนนะครับทำให้ยิ่งล่าช้าในการดำเนินการ
สองคือว่า คุณต้องเข้าใจก่อนว่าที่มาของการที่คอสชมาตั้ง
อะไรตั้งสวหรือองค์กรต่างเนี่ยมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญสองพันหกสิบ
ซึ่งผ่านการทำประชามติมาแล้วและมีคำถามพ่วงนะครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยอย่างน้องเนี่ยอาจจะมาการเมืองรุ่นรุ่นแบบรุ่นใหม่รุ่นหลังนะ
แต่ถ้าคนดูการเมืองมาตั้งแต่ปี สี่สิบ จะเห็นบริบทว่ามันมีความขัดแย้งในการเมือง
มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงทะเลาะกันบ้านเมืองวุ่นวายสภามันไม่ฟังก์ชัน
มันทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะ จนถึงนำสู่การปฏิวัติ
และตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนเป็นการเมืองช่วงเปลี่ยนผ่าน
คือคสชคืนอำนาจให้ประชาชนให้มีการเลือกตั้ง
เขาก็กลัวว่าพอคืนอำนาจแล้วเนี่ยบ้านเมืองมันจะกลับไปวุ่นวายอีก
มีเสื้อเหลือง เสื้อแดง ใช่ ก็คือ ก็ใช่ไงถูกต้องไง ก็จึงต้อง เอาอำนาจไว้ต่อ ยังไม่คืนร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับถูก
แล้วเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นการ เปลี่ยน ผ่าน ใช่ จึง เป็นการ สืบทอด อำนาจที่ ชัดเจน เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวกลับมาให้สรุป
แต่เป็นการสืบทอดอำนาจที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นชอบในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีนี้
มันไม่ได้สืบทอดทั้งชีวิตมันเป็นการมันเป็นช่วงห้าปีที่ประชา ที่ประชาไม่ใช่สืบทอดประชาชน สืบทอดอำนาจ
เขามีความเห็นว่าถ้าปล่อยให้การเมืองกลับเป็นระบบเดิม
โดยโดยไม่มีสวเข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้การเมืองเนี่ยวุ่นวายได้
เขาเลยมีคำถามพ่วงขึ้นมาประชามติ
ถึงคุณจะตีความว่าสืบทอดมันเป็นมันเป็นวาธกรรม
แต่อันนี้ข้อที่จริงคือประชาชนเขาเห็นชอบให้ทำอย่างนี้

เนี่ย คุณก็มาวาท กรรมอย่างเงี้ยยอมรับไปแล้วยอมรับไปแล้ว
มันก็พูดอยู่อย่างเงี้ย เผด็จการสืบทอด อำนาจ เอาโอเคนิดเดียว นิดเดียว อ่าอ่า
มันเป็น วาทกรรมที่เอามาเอามาสร้างให้เกิดความเกลียดชังไง เอาอย่างนี้ ที่ที่ที่

ถึงช่วง เปลี่ยน ผ่าน อ้าว แต่ว่า คือเรา พยายามพูดคำ ที่ว่า เออ
ใช้คำว่าเออเหมือนกับแบบต้องต้องอยู่เพื่อช่วงเปลี่ยนผ่านอะแต่ว่าคือ

ผมนิดเดียวก็คือว่าอ่ากรกตชุดนี้นะครับอ่า
วันที่จัดการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
เขาอธิบายว่าระบบการรายงานผลคะแนนนะครับ
แต่การนับคะแนนเนี่ยเสร็จสิ้นตั้งแต่ประมาณสองสามทุ่มทุกหน่วยรายงานแล้ว
แต่กว่ารายงานกว่าคะแนนทั้งหมดจะรายงานเข้าสู่ระบบ เพื่อออกมาสู่สื่อมวลชนได้เนี่ย
เป็นช่วงเก้าโมงครึ่งของวันถัดไป
ใครจะไปเชื่อถือกรกตชุดนี้ให้จัดการเลือกตั้งครั้งหน้า
อันนี้เราพูดถึงรูปธรรมในกรณีเรื่องของกรกต.
ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติมีการมีการใช้ คนชุดเดิมเอาอย่างนี้
เรียนขอพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมคะบรรยากาศในบรรยากาศในสภามันจะเป็นแบบไหน
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะที่เราสามารถพูดได้เลยว่า
ร่างของประชาชนเนี่ยยังไงมันไม่ผ่าน

แล้วดิฉันก็ไม่เชื่อเลยว่ามันจะเกิดปฏิหารขึ้นได้
ในการนับมือว่าจะผ่านไปสู่เป้าหมายของร่างประชาชนสักครู่ค่ะ
อันนี้มาเริ่มที่คุณชัยวุฒิค่ะคุณชัยวุฒิคือจริงแล้ว
รัฐบาลเนี่ยประเมินไหมว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิบเจ็ด
หรืออาจจะไปถึงวันที่สิบแปดด้วยเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูล
เฉพาะรับหลักการเนี่ยจะช่วยลดความร้อนแรงนอกสภาได้

ก็คิดว่าเป็นหนึ่งในข้อเสนอของผู้ชุมนุมนะครับ
ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล ก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอ
แต่ผมคิดว่าการชุมนุมหรือการที่ล้อมันยังมีเรื่องอื่นอีก
มันก็คงยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้หรอกมันก็คงมีการเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาคิดว่าจะมีผลต่อการอาจจะ ลดความร้อนแรงของท่าทีข้างนอก
หรือว่าหรือว่ารัฐบาลเองจะแสดงความจริงใจอะไรออกมาที่ไม่ได้บังคับนะ
แต่หมายถึงว่าคือมันจะมีการส่งสัญญาณผ่านการประชุมสภาที่สิบเจ็ดสิบแปดนี้ไหมคะ

ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสัญญาณบวกนะครับ

สวก็เห็นเห็นด้วยกับประชาชนกลุ่มหนึ่ง

เมื่อการเวลาเปลี่ยนประชาชนนี้เขาก็ลองมาดูกันนะครับ

เพราะว่าประชาชนก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้นะ นี่ก็แค่แสนคนนะมันอีกหกสิบกว่าล้าน เข้าใจเข้าใจ
มีอีกเป็นแสนที่ไม่อยากให้แก้นะครับ มีอีกสิบกว่าล้านที่เห็นด้วยกับประชามติรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบ
มันไม่ได้มีแค่คนกลุ่มนี้ที่เราต้องฟังนะบอกไว้ก่อนแค่นั้น
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความคิดเห็นคนอีกหลายกลุ่ม อ่า
คุณยิ่งชีพค่ะคุณคาดหวังแค่ไหนว่าจะมีผลต่อข้างนอกสภา
มันจะมีผลมากแล้วผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเคลื่อนไหวนอกสภาแล้วผมก็เป็นกังวลอยู่นะครับ
คือแน่นอนว่าถ้าหากว่ารัฐบาลรับไปเนี่ยรับทุกร่างเลยนะสมมุตินะ
ไปว่ากันวาระสองเนี่ยบรรยากาศมันจะลดความรุนแรงลง
คือคนที่เขาอยากจะแก้รับนูลเป็นหลัก

เขาก็อาจจะรอดูก่อนเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเข้าร่วม
ไม่จำเป็นต้องไปชุมนุมต่อเนื่องตลอด ก็ได้ นะครับ อืมอืม อืม
แต่ถ้าหากว่ารับเฉพาะร่างรัฐบาล
แล้วไม่รับร่างที่ประชาชนเสนอเนี่ย
ผมก็คิดว่าอุณหภูมิจะร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม
สมมติไม่รับเลยนะหรือว่าเลื่อนไปแบบครั้งที่แล้วนะ
ก็ยังร้อนแรงสมมุติว่าร้อนแรงเต็มร้อยได้สักแปดสิบ
แต่ถ้ารับร่างรัฐบาลแล้วไม่รับร่างที่ประชาชนเสนอเลยนะ

คือร่างที่ประชาชนเสนอคือไอลอว์เนี่ยนะ

ร่างที่เราเสนอเนี่ยมันมีหลายเรื่องมันมีหลายเรื่อง
เรื่องหนึ่งในนั้นที่ตั้งสอสอรอเนี่ยอันนี้ตรงกับของเรา
อันนี้ถ้าเรารับหลักการของเราอันนี้มันก็ติดไปด้วย
ก็คือเป็นการตั้งสอสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คิดตรงกัน
แต่รายละเอียดอาจจะต่างกันนะแต่ตรงกันในหลักการ
แต่ที่เหลืออีกสิบเรื่องเนี่ย สิบเหลือสิบเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นด้วยบางเรื่องไงแป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าใจป่ะเพราะบางเรื่องมันเป็นเขียนมาเพื่อไม่ให้รับอะ

คุณอธิบายนิดหน่อยคุณมีความตั้งใจจะเขียนเพื่อไม่ให้รับบ้างไหม
ประชาชนตอนนี้นะครับถ้าบอกว่ารัฐมนูลเรื่องอะไรเป็นปัญหาเนี่ย
เขาพูดได้ทุกคนเลยว่าสวถ้าหากว่ารับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วจะไปตั้งสตรไปทำอะไรในอนาคตเนี่ย
แต่เรื่องสวไม่แก้ไขอำนาจสวในการเลือกนายก
นี่เป็นสิ่งที่คนแคร์ที่สุดและเข้าใจมากที่สุด
ถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกแก้ไขไม่มีทางลดอุณหภูมิได้
คุณไปรับร่างฝ่ายค้านหรือไปรับร่างอะไรก็ได้
ไม่ต้องรับร่างที่ประชาชนแสนคนเสนอก็ได้

ก่อนหนึ่งเรื่องสวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้ว

ประชามติประชามติผ่านไปแล้ว
คุณกำลังจะแก้มันคุณก็มาตามกระบวนการในปัจจุบัน
ทำให้มันถูกต้องก็ผ่านไปนะครับซึ่งแล้วมันก็เป็นสำคัญคือประเด็นหลักที่เรื่องนี้คือ
เป็นเรื่องของการเข้าสู่อำนาจของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมันก็มีการเมืองอยู่ข้างหลัง
เข้าใจไหมครับคือมันมันคือเรื่องนี้เรื่องสวเรื่องนายกเนี่ย
กระบวนการที่จะเลือกนายกซึ่งมันก็มีเรื่องของการเมืองของคนกลุ่มพวกนี้เนี่ย
เขาอยากจะเปลี่ยนรัฐบาลอย่างไรเขาคิดว่ามันเป็นปัญหาของเขาใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ มันมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐธรรมนูลในเชิงโครงสร้าง
ในเชิงอำนาจมันเป็นเรื่องที่มาของนายกซึ่งซึ่งมีคนบางกลุ่มหนึ่งเขาอยากจะ
เคลื่อนไหวเรื่องนี้ แต่ขณะในขณะเดียวกันก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่ง
ที่เขาสนับสนุนนายกเขาก็มีเขาก็เฉยๆ ใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ
คุณอาจจะไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องตอบประเด็นนี้หรือเปล่า ตอนนี้ประชาชนแตกออกเป็นสองกลุ่มอย่างที่ว่า
ชัดเจนนะครับแล้วสุดคั่วนะครับมีกลุ่มกลุ่มที่รักรัฐบาลนี้และไม่รักรัฐบาลนี้
สมมุติว่าอย่างละเท่ากันถ้าไปเลือกตั้งไปเลือกสสร.
สมมุติว่าอย่างละเท่าๆกันก็เลือกออกมาอย่างละเท่าๆกัน
แต่ร่างของรัฐบาลนั้นเนี่ยเสนอให้มีอีกห้าสิบคน
ส่วนหนึ่งมาจากสสพรรคพลังประชาพรรคพรรครัฐบาลเลือก ส่วนหนึ่งมาจากสวเป็นคนเลือก
ส่วนหนึ่งมาจากกรกตเป็นคนเลือกส่วนหนึ่งมาจากที่ประชุมอธิการบดีเป็นคนเลือก
ซึ่งที่ประชุมอธิการบดีเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าทุกวันนี้อธิการบดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลมีช่องทางที่จะอย่างน้อยได้สี่สิบกว่าคนเนี่ยอยู่ในมือ
สสรจะไม่ได้ครึ่งครึ่งและจะไม่ได้อัตราส่วนที่สะ
ท้อนความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง
ถ้าหากร่างรัฐบาลผ่านร่างประชาชนไม่ผ่าน
สังคมจะขัดแย้งมากกว่าเดิม อืม

คือพอพอรับหลักการไปแล้วเนี่ย
รายละเอียดว่าสสรจะมาจากไหนกี่คนอะไรเนี่ย

อาจจะไม่ใช่อย่างที่ที่ร่างมาก็ได้

คือเรียนก็ไม่แน่ใจว่าจะใจเย็นหรือใจร้อนดีนะคะ

เสร็จแล้วเนี่ยนะคะสิบเจ็ด สิบแปดพอผ่านไปแล้วเนี่ย
วาระสองการถกกันในสภา

เสียงที่อยู่นอกสภาได้รับการรับฟังแค่ไหน
ความหมายของดิฉันคือทุกเสียงนะคะ